ที่เลือกร้องเพลงยิ่งห่างจากปีเกิดตัวเอง
และมีโอกาสเข้ารอบต่อไปสูง
ซึ่งตอนนี้ยังอยู่กับรอบออดิชั่นที่แสนเข้มข้น
อันดับที่ เจ็ด คว้าไป สองร้อยห้า คะแนน
ลุงทูลผู้น่ารักที่มากับอาวุธเพลงดังรุ่นลูกรุ่นหลาน
ชื่อเพลงคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอครับ
ขยับขึ้นมาที่อันดับที่ หก และ ห้า ของตาราง
สองสาวเสียงดีแนนและลูกปัด
ที่อาศัยความสามารถด้านการร้อง
โกยคะแนนจากคณะกรรมการไปเป็นกอบเป็นกำ
ไปต่อกันที่อันดับที่ สี่ ของตาราง
เล็กพริกขี้หนูของจริง เจ้าหนูพอช
ผู้เข้าแข่งขันอายุน้อยที่สุดในร้องข้ามรุ่น
ที่ฝากผลงานแสนน่ารักกับเพลงหนุ่มดอยเต่า
พี่ชอบมาก ดอยเต่ามันเศร้าหัวจ่อยเหรอลูก
มาต่อกันที่อันดับที่ สาม ของตาราง

ป้ากันสายแดนซ์จากกาญจนบุรี

ฟันคะแนนข้ามรุ่นไปเหนาะเนาะหกสิบ คะแนน
ข้างหลังมีกี่ขวดนะคะ
เพราะตอนนี้ป้ากันคือเก็บทรงไม่อยู่แล้วตอนนี้
ทำให้คะแนนรวมคว้าไปถึง สองร้อยเก้าสิบ คะแนน

บนหัวตารางขณะนี้เก่งเล็กและเก่งใหญ่
ที่คะแนนรวมเบียดกันอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คะแนนทั้งคู่
เก่งเล็กน้องเฟรน สาวน้อยเสียงใสใสวัย สิบสอง ขวบ
ที่เลือกร้องเพลงยุคเก่ากินใจ อย่างแรมพิศวาส
เด่นเดือนเลือนแรมครบเดือนก็แจ่ม งามหนัก หมุนเวียนตามจากราศ กี้หลับตาแล้วแบี บเฮ้ยนี่เด็กอายุสิบสองจริงๆหรอ

มาฟังเก่งใหญ่ยืนอันดับที่หนึ่งร่วมกันบ้าง
ลุงเปียกวัย หกสิบหก ปี ที่ดูทรงหนุ่มเกินตัว

อย่างเพลงกำของร็อกรุ่นเก่าป้างนครินทร์ เธอนอกใจ
คือเราฟังนี่เราแบบเราลืมเสียงพี่ป้างไปเลย

เชียร์อาเปี๊ยกในรอบต่อไปนะครับ

เรียกได้ว่าทั้งเก่งเล็กและเก่งใหญ่
ฝีมือสมศักดิ์ศรีอันดับที่หนึ่งร่วมจริงๆครับ
และวันนี้พิธีกรสุดหล่อก็พร้อมจะพาคุณ
ไปค้นหาผู้เข้ารอบออดิชั่นในวันนี้แล้ว
ขอเสียงปรบมือต้อนรับแมทธิวดีน

พบกับรายการแข่งขันร้องเพลงที่จะนำเพลงดัง
เพลงฮิตจากทุกยุคสมัยมาร้องโดยนักร้องหลากหลาย

ทั้งหมดจะมาร้องเพลงบนเวทีนี้นะครับ
ยิ่งร้องเพลงที่ห่างจากยุคตัวเอง

เพราะนี่คือรายการร้องข้ามรุ่น
เจอกับเราได้ทุกวันเสาร์หกโมงเย็น

เราไปพบกับคณะกรรมการของเรากันเลยดีกว่าครับ
และสามคณะกรรมการมีดังนี้
คนแรก นักจัดคอนเสิร์ตระดับประเทศ
และเป็นดีเจผู้คร่ำวอร์ดในวงการเพลงมากว่า ยี่สิบ ปี
ไม่มีเพลงใดที่เขาไม่รู้จักป๋า

คนที่สองเธอคือนักร้องสายเสียงสาย entertain
ด้านฝีมือการร้องถือว่าเป็นที่ยอมรับในระดับประเทศ
และเธอคือตัวแทนของคนรุ่นใหม่
บนเวทีแห่งนี้ซานินิพาพร
สุดท้ายศิลปินดูโอชื่อดังแห่งยุค
และแต่งเพลงผู้สร้างผลงานเพลงโด่งดังมากมาย
และโปรดิวเซอร์มือทองผู้ปั้นศิลปินชื่อดังระดับประเทศ
และกติกาออดิชั่นคือ ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ห่างจากปีเกิดมากที่สุด

ตุนเก็บเป็นคะแนนพิเศษ เช่น เกิดปี สองพัน

คะแนนข้ามรุ่นที่ได้คือ หกสิบ คะแนน
และกรรมการ สาม คนยังมีคะแนนการร้องให้อีกคนละ หนึ่งร้อย คะแนน
เมื่อร้องจบนำคะแนนจากกรรมการรวมกับคะแนนข้ามรุ่น
ถ้าได้ตั้งแต่ สองร้อย คะแนนขึ้นไป ถือว่าผ่านเข้ารอบ
และสำหรับแชมป์รายการร้องข้ามรุ่นจะได้รับรางวัลสุดพิเศษครับ
เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
มูลค่ากว่าหนึ่งล้านสี่แสนบาท

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพบกับคุณมดแดงสมพงษ์ มดแดงครับ
สมพงษ์ละครชัย อายุ ยี่สิบเก้า ปีครับ
แล้วก็ขายต้นไม้ออนไลน์ ขายกระบองเพชรครับ
ผมทำอาชีพนักร้องมาตั้งแต่อายุ สิบแป
ชีวิตการร้องเพลงก่อนหน้านี้ก็ราบรื่นดีครับ

แล้วก็โควิดกลับมารอบสองเนี่ย

ที่ผมมาขายกระบองเพชรก็เพราะว่า

เอาละครับ ไปร่วมลุ้นร่วมเชียร์พ่อค้าวัย ยี่สิบเก้า ปี

ให้ผ่านรอบออดิชั่นไปพร้อมๆกันครับ
แล้ววันนี้จะเอาเพลงอะไรมาแข่งขันครับ

เป็นเพลงใหม่ล่าสุดของพี่ป๊อปปองกูลครับผม

ทุนคะแนนข้ามรุ่นอยู่ที่ ยี่สิบแปด คะแนน
ต้องการคะแนนรวมจากคณะกรรมการ
อีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนนขึ้นไป

และผ่านรอบออดิชั่นนี้
ผมมั่นใจว่าเพลงนี้จะทำให้ผมเข้ารอบได้ครับ
มาครับพ่อแม่พี่น้องส่งกำลังใจเชียร์พญามดตัวนี้ให้ผ่านเข้ารอบกันด้วยนะครับ

เธอจากไป

สึกตัวในวันที่สายไป มารู้ตัววันที่ไม่มี ที่ตรงนี้เงียบเหงาเท่าไร
โอ้เธอ กลับมาเริ่มต้นใหม่ ได้หรือเปล่า โอ้
ทั้งที่ใจมันรักเธอเท่าไรแต่ว่าการกระทำมันไม่เป็นดังใจ
ทำเธอเจ็บวันนั้นแต่ในวันนี้คือใคร
คนที่ต้องมาเสียใจเสียใจ
คงเหมือนกรรมที่ทำให้เธอมีน้ำตา
คิดถึงเธอจนต้องมาพร่ำพรรณนา
ตัวฉันเองคงทำได้เพียงภาวนา
วันนี้เธอได้กลับมา ให้เธอกลับมา
เรื่องวันนั้นที่ฉันได้ทำพลาดไป
เพราะฉันที่ทำให้เธอเสียใจ
ถ้าได้ย้อนกลับไปอีกครั้ง
จะไม่ยอมให้เธอจากไป
กดอันดูตรงไหนมีทางได้ไหมให้แก้ตัว คน
คนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่สายไป
มารู้ตัวมันที่ไม่มี ที่ตรงนี้เงียบเหงาเท่าไร

ได้โปรดกลับมาจะได้ ไหม
โอ้

คือเนื้อเสียงดีหมดเลยมดแดงวันนี้รู้ไหมว่าตัวเองร้องเพี้ยนต่ำ
ไม่ รู้ตัวอ๋อ มันมันตื่นเต้นอยู่ครับผม ตื่นเต้นใช่ไหม คือมันนิดเดียวมัน
มันหงุดหงิดอะมันนิดเดียวคือทำไมไม่เดินขึ้นมาอีกนิดนึง
ขออนุญาตซ้ำเติมได้ไหม พี่ธันนี่บอกอะ พูดเลยค่ะ
มันหงุดหงิดเพราะว่าพอได้ยินเสียงปั้งแรกเนี่ยคาดหวังเลยว่า ว้าว ใช่
ต้องมาแน่ เสียงแบบนี้มันเทพจริงๆ ขนลุกเลย
เปิดมาประโยคแรกแต่พอร้องไปถึงตรงจุดหนึ่ง
ปัญหาก็คือว่าพอขึ้นเสียงสูงเราไปร้อง แก แล้วมันมาตันอยู่ตรง
เชสตรงคอ แต่ถามว่าโดยคะแนนรวมแล้วมันมันยังดีอยู่ไหม ครับ
มันก็ยังยัง โอเคอยู่นะ ได้อยู่มั้ง ผมไม่แน่ใจฮะเรื่องคะแนนรวมเนี่ยนะฮะ
คือ พอเราเห็นคนที่คล้ายคุณป๊อปปองกูล อ่า
มาร้องเพลงป๊อปปองกูล มันจะเหลืออะไรให้เราลุ้นอีกอะ
คราวนี้หน้าที่ของเราอย่างเดียวก็คืออะร้องให้ดีกว่าป๊อปปองกูลก็แล้วกันนะ
ความคาด หวังพอคุณไม่ฮิตโน้ตปั๊บมันก็จะเป็นสิ่งที่ ติดตรึงฝังใจเราอะไม่น่าเลือกเพลงนี้อะ
คิดว่าจะเข้ารอบไหมหลังกรรมการคอมเมนต์เสร็จ มั่นใจมากครับเข้ารอบ
เอาล่ะครับ การตุนคะแนนข้ามรุ่นไว้ที่ ยี่สิบแปด คะแนน จะเพียงพอให้คุณมดแดงคว้าคะแนนจากกรรมการอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนนหรือไม่
ถ้าคะแนนรวมไม่ถึง สองร้อย คะแนน ตีตั๋วกลับโคราชเลยนะครับ คุณมดแดง
สำหรับวันนี้ผลงานของคุณคือ
จากที่มีอยู่แล้วครับ ยี่สิบแปด คะแนน ได้จากกรรมการ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนน บวกแล้วเป็น สองร้อยสิบห้า คะแนนนะครับ เข้ารอบไปก็ยังรู้สึก
ปันปัน สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกัปตินันท์สกุลวรานันท์ชื่อเล่นชื่อปันปัน

วันนี้มาร้องเพลงอะไรครับ

กลับเข้าสู่รายการประกวดร้องเพลงของคนทุกเพศทุกวัย
ยิ่งเลือกร้องเพลงห่างจากปีเกิดมากเท่าไหร่

เมื่อรวมคะแนนจากกรรมการเกิน สองร้อย คะแนนขึ้นไป

ไปพบกับผู้เข้าแข่งขันที่พร้อมจะทำเวทีสั่นสะเทือนกันได้เลย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกัปตินันท์สกุลวรานันท์
ชื่อเล่นชื่อปันปัน อายุ สิบสาม ปี
อยู่โรงเรียนอนุบาลชุมชนบางบ่อ สุภพิพัฒน์รังสรรค์จังหวัดสมุทรปราการครับผม
เหตุผลที่ผมมาในรายการนี้นะค
เพราะว่าที่บ้านผมนะครับมี อีซูซุนะครับเป็นรถของแม่ผมนะครับ

เป็นรถที่แบบเก่ามากเลยนะครับ หลายปีแล้วซื้อมาหลายปีแล้วครับผม
ก็เลยอยากได้ Isuzu รุ่นใหม่นะครับ

กลับไปบ้านนะครับ เป็นป้ายแดงนะครับผม
อยากได้มากเลยอยากได้เอามาให้แม่นะครับ
ฝากพี่ๆน้องๆปู่ย่าตายายเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ

ผมจะตายครับผมก็เลยต้องสู้เป็นครับขอบคุณครับ

เราเข้าใจความหมายของเพลงนี้ด้วยเหรอฮะ
จะว่าแบบเพื่อนทิ้งก็ได้ครับ

ไม่เคยมีความรักเหรอลูก อืม เออไม่เคยครับ

ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ครับ

คะแนนข้ามรุ่น สิบเก้า คะแนนอยู่ในมือตอนนี้
ผม เหตุผลที่ผมเลือกเพลงนี้นะครับเพราะว่าเพลงนี้

ถึงคะแนนข้ามรุ่นมันจะน้อย
แต่ว่าผมอะจะพยายามทำให้
กรรมการน่ะลงคะแนนให้ผมเยอะเยอะเลยครับ
เอาละครับเด็กชายวัย สิบสาม ขวบคนนี้
ต้องการคะแนนจากคณะกรรมการอีกตั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คะแนน
ถึงจะมีคะแนนรวมครบ สองร้อย คะแนน
คะแนนเยอะขนาดนั้นหนุ่มน้อยคนนี้จะทำมันได้หรือไม่
ไปลุ้นให้กำลังใจหนักๆพร้อมกันครับ
จากวันนี้ ไม่มีอะไรเหลืออยู่ ให้เหลือพอจะอยู่ ต่างหน้าเธอ ก็คงเหลือ แต่ดวงตาที่เหม่อ คอยหวังที่จะเจอ แค่อีกสักครั้ง
หากได้เจอเพียงสักครั้งก็พอใจ
จะได้ถามว่าทำไม
ถึงได้ทำรุนแรงเหลือเกิน
เกินใจของคนจะทน
ต้องร้อนรนตะเกียกตะกาย
หากบอกความจริงสักคำ
ว่าทำไมต้องมาจากไป
จะไม่ว่าสักคำ

ให้คืนมาเหมือนเก่า
คงต้องยอมให้เราจบสิ้นไป
แต่จะถามสิ่งที่ยังคาหัวใจ
ว่าฉันทำอะไร อะไรนักหนา
หากได้เจอเพียงสักครั้งก็พอใจ
จะได้ถามว่าทำไม ถึงได้ทำรุนแรงเหลือเกิน
เกินใจของคนจะทน
ต้องร้อนร้อนตะเกียกตะกาย
หากบอกความจริงสักคำ
ว่าทำไมต้องมาจากไป
จะไม่ว่าสักคำ
ชอบทำรุนแรงเหลือเกิน
เกินใจของคนจะทน
ต้องร้อนโดนตะเกียกตะกาย
อยากจากลาคนทั้งคน
ทำไมถึงทำง่ายได้
ไม่เห็นใจบ้างเล
พอใจในผล

รื่องอารมณ์เรื่องการร้องแบบ ผมแบบไม่ผิดเพี้ยนอะไรเลย
เป๊ะหมดเลยคือสามารถ

สุดท้ายนี่ เซอร์ไพรส์มาก นี่เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าเป็นมือสมัครเล่นเนี่ยฮะโอ้โ ห
คือคือเคยทำงานที่เกี่ยวข้องกับเพลงอะไรอย่างนี้มาบ้างหรือเปล่าฮะ
อ๋อก็แสดงละครเวทีครับค่ะเป็นละครเรื่องบันลังเมฆ
นักร้องออก อัลบั้ม อีกใน บางครั้งเพราะว่าโอ้นั่นคือต้องต้องร้องสดทุกรอบ เด็กรุ่นนี้อืม
แล้วบัลลังก์เมฆนี่คือโอ้โหตัวท็อปทั้งนั้นเลยนะฮะ
คือนั่งดูแบบ ละสายตาไม่ได้อะแล้วก็สิ่งที่พี่ชอบอย่างหนึ่งคือ
ความเป็นร็อกอะมันไม่จำเป็นต้องแสดงออกด้วยท่าทางนะ
มันมาจากข้างใน แล้วหนูก็มีจุดโชว์จุดจุดพีคของของเพลง
ให้พี่เห็นอีก คือศักยภาพครบทุกอย่าง
ดีหมดเลย ไม่เขียนเดี๋ยวจะให้เต็มด้วย
ก็รู้สึกดีใจครับเขาบอกไม่ไม่มีที่ติเลยครับ
พอใจในผลงานมากเลยครับแบบ
วันนี้ผมแบบเต็มที่สุดๆเลยครับ
เอาละครับหนุ่มน้อยวัย สิบสาม ขวบ
มีคะแนนข้ามรุ่นตุนไว้ที่ สิบเก้า คะแนน
ต้องการคะแนนจากคณะกรรมการอีกอย่างน้อย หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คะแนน

ไปลุ้นกันครับว่าเขาจะผ่านหรือไม่

ผลงานของคุณคือ
ผ่านครับผม

ได้เพิ่มจากกรรมการ สองร้อยแปดสิบสี่ คะแนน รวมแล้วนะครับ
สูงที่สุดเลย สามร้อยสาม คะแนน

ไกลมาก แววแชมป์ร้องข้ามรุ่นจับขึ้นมาเลยครับ ปันปัน
เอาละครับ รายการร้องข้ามรุ่น
ยังคงอยู่กับรอบออดิชั่นที่สุดเข้มข้น
และก็มาถึงคิวผู้เข้าแข่งขันคนนี้
ที่พร้อมกระชาก สองร้อย คะแนนเพื่อเข้ารอบแล้ว

ร้องเพลงแบบไม่ว่างจริงๆหรือเปล่าคะ
มาณนั้นแหละ

ค่ะ รักกันไหม อันนี้ชื่อเพลงหรือ
ความในใจ ความในใจหนึ่ง ความในใจหนึ่ง ซึ่ง

2541 ครับ แต่ว่าคุณเกิดพศ

แต้มข้าม รุ่นน้อยมากเลยอะ เฮ้ย

ก็เลยเลือกเพลงนี้ค่ะ ใจ
พึ่งได้ครับสำหรับคุณขนมเค้กลุ้นคะแนนข้ามรุ่น
ไปเพียง สาม คะแนนเท่านั้น ต้องการคะแนนจากคณะกรรมการอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คะแนน จะถึง สองร้อย และผ่านเข้า
รอบต่อไป ส่งกำลังใจช่วยเขาเฮ้ย ไปเอาใจช่วยเธอพร้อมกัน รักกันมาหัวใจมันอยากเสนอ รอ
แต่เธอเมื่อไรถึงจะสนอง รักรักกันไหมหัวใจ
คงได้รู้รู้รู้ไป ฉันคนนี้ไม่มีเหมือนเขาคนนั้นนะ
และเขาคนนั้นไม่มีเหมือนฉันคนนี้
เขาคนนั้นจะเอาอะไรก็มี
ไอ้ฉันคนนี้ก็มีเพียงตัวกับเงาอะ
รักกับเขาสบายอะไรอย่างนั้นนะ
เธอรักกับฉันไม่เจออะไรอย่างเขา
แต่รู้เอาไว้ว่าใจฉันนั้นไม่เบา
ถ้ามองให้ยาวก็มีอะไรให้ดู
ฉันชวนมากัดก้อนเกลือไม่มีวันเบื่อ
รับรองหัวใจดีเด่นเลี่ยมทองถ้าหากได้
มองก็คงจะเห็น
รักกันไหมหัวใจมันอยากเสนอ
รอแต่เธอเมื่อไรถึงจะสนอง
รักรักกันไหมหัวใจมันอยากจะตีตรา
จองถ้าได้ลองลองลองก็คงได้รู้รู้ รถรถโรงพยาบาลมาเหรอ อะไร อะไรอะไร เดี๋ยว อันนี้ ไม่มี ที่เขาตก
ไม่แน่ใจว่านี่หวอรถพยาบาลหรือรถมูลนิธิ สนุกมากเขาทำให้ทำให้เราอารมณ์ดี
ที่เหมือนแบบอะรักกันมาช่วงแรกมันเป็น

ก็แค่ว่าเต้นให้น้อยลงหน่อย

ขอบคุณค่ะ

ก็คิดว่าความน่ารักของเราน่าจะแบบ
ให้ทำให้กรรมการเห็นใจได้อะค่ะ
จากเริ่มคุณขนมเค้กมีอยู่ในมือครับ
คะแนนข้ามรุ่น สาม คะแนนครับ
ต้องการอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คะแนนขึ้นไป
ถึงจะเข้าสู่รอบต่อไปครับ
ในวันนี้ผลงานของคุณคือ

ไม่ผ่าน

จากการร้องเพลงข้ามรุ่นมันมันน้อยไปนิดนึงเนาะ

ค่ะ เพราะว่าเราเปิดหัวแบบดีมาก
แต่เราลืมดูสารรูปตัวเองว่า

แม่เสียดายจริงๆครับ
ถ้าคุณขนมเค้กเลือกเพลงที่มีคะแนนข้ามรุ่นเยอะๆ
ก็คงไม่ต้องจากไปอย่างสงบแบบนี้ล่ะครับ
สำหรับท่านต่อไปครับที่จะมาแข่งขันในรายการของเราครับ
ต้องบอกว่ามาพร้อมความพลิ้วและความสนุกอย่างแน่นอน
ถ้าพร้อมแล้วเชิญพบกับคุณชัย

นายพัชรศิลป์พิลิแก้ว จื้อชัยครับ

งานที่ผมรักและก็ทำมาตลอดก็คืองานเปิดหมวกเล่นดนตรี อื

เคยเปิดหมวกแล้วแบบได้เงินมากที่สุดเนี่ยประมาณเท่าไหร่ คะจำ หมื่นห้าครับ
๑๕๐๐๐ครับ

วันนี้จะมาเพลง

น้องนาง ค่ะ โอ้ นางน้องน้องนางครับโต๊ะ
เพลงที่จะร้องนี่คือปล่อยมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง

คะแนนข้ามรุ่นถึง สี่สิบเก้า คะแนนแล้วนะ

อย่างผมร้องเพลงเนี่ยโอ้โหแย่เหมือนกันนะ

ตุนคะแนนข้ามรุ่นไปก่อนเยอะเลยนะครับพี่ชัย
ถ้าร้องดีจนกระชากคะแนนจากคณะกรรมการมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คะแนนขึ้นไปแล้วก็
เตรียมจุดพลุฉลองการเข้ารอบได้เลย
พ่อแม่พี่น้องส่งกำลังใจเจียหนุ่มใหญ่จากละปูนคนนี้ตัวอินเนอร์
ฝากดวงใจพี่ลอยลองไปบนนภา
สุดขอบฟ้าหัวใจ
พี่จะไปถึง
ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง
หัวใจพี่แทบติดตรึง
เพ้อลำพึงรำพันถึงแม่นวลน้
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจให้ลอยไป
จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล
สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลล่องลอยไป
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปถึง
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา
สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง
ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง
หัวใจพี่แทบตรึง
เพ้อรำพึงรำพันถึงแม่นวลน้อ
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร
ดวงฤทัยหรือดวงแก้วตา
ดูดวงดาราดวงดาวดวงไหน
วอนให้ชายทุกคนเดินผ่าน
เพราะในใจน้องไม่มีใคร
วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร
ดวงฤทัยหรือดวงแก้วตา
ดวงราราดวงดาวดวงไหน
วอนให้ชายทุกคนเดินผ่าน
วอนให้ใจน้องไม่มีใคร
วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง
วอนให้ลมพัดพาหัวใจ พี่ไปถึง ความรู้สึก

คล้ายๆกันครับชัยพยายามจะทำให้ระดับเสียง
มักจะร้องเพลงแบบเปิดหมวก ซึ่งต้องร้องแข่งกับความจ๊อกแจ๊กจอแจ

ไอ้ความดังเบาอะมันจะกลายเป็นเสน่ห์

สบายอะ ขอบคุณครับ สี่สิบเก้า

แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร

มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คะแนน

ตีตั๋วกลับลำพูนเลยเนอะ
ถึงเวลาร่วมลุ้นไปกับพี่ชัยหนุ่มใหญ่วัย
ปีแห่งเมืองลำพูนที่เลือกมาร้อง
เพลงดังแห่งยุคนี้ แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร โดยตุนคะแนนข้ามรุ่นสูงถึง สี่สิบเก้า คะแนน แต่ยังต้องการคะแนนจากคณะกรรมการอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คะแนน
เพื่อถึงเกณฑ์เข้ารอบที่ สองร้อย คะแนน

ส่งกำลังใจมาร่วมลุ้นไปด้วยกันได้เลย

ที่จริงแล้วไม่ได้คาดหวังว่าจะเข้ารอบด้วยซ้ำนะ
แค่ได้มาออกรายการอยากให้ลูกๆได้ดู

แล้วก็พอมาแล้วเราทำได้
ป้อแม่ปี้น้องจาวเหนือ จุดพลุฉลองได้แล้วครับ

ผ่านทะลุเข้ารอบต่อไปได้อย่างไร้กังวล
เรามาต่อกันทันทีครับกับผู้เข้าแข่งขันท่านต่อไปครับ
ซึ่งคนนี้ผมภูมิใจนำเสนอครับ
คนนี้ตัวเล็ก น่ารัก ความสามารถมีเยอะมากครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญพบกับคุณพิงกี้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัฒนันสวนลิขิตค่ะ

แล้วอย่างนี้เวลาโดดเรียนเราไปอยู่ไหนอะครับ

เหรอ ก็มี YouTube ที่เขามีคลิปอัดวิดีโอสอนอยู่ อย่างนี้เลยเหรอครับ

แล้วทำไมคุณพ่อคุณแม่ไม่อยากให้ไปโรงเรียนเหรอ?

เหมือนหนูต้องการเวลาเพิ่มค่ะ
ไปโรงเรียนเหมือนกลับมาสี่โมง
ก็กินข้าวหนึ่งทุ่มสองทุ่มหนูก็ต้องนอนแล้ว

มันไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาซ้อม

ก็ถือว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นคนรุ่นใหม่มาก

วันนี้มาร้องเพลงอะไรครับ
วันนี้มาร้องเพลงช้ำคือเราของ
คุณนิตยาบุญสูงเนินค่ะ โอ้โห

พันห้าร้อยสามสิบแปด สามสิบแป
หนูเกิดปีอะไรนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ห้าสิบสี่ สามแปดนี่สิบหกปี

ที่หนูเลือกเพลงช้ำคือเรามาร้องนะคะ
เพราะว่าหนูอะกับพ่อ

เอาล่ะครับสาวน้อยวัยสิบขวบ
ที่มีคะแนนข้ามรุ่นตุนไปเพียง สิบหก คะแนน
ต้องการคะแนนจากกรรมการอย่างน้อย

มาก มีติดความเท่
หน่อยนึง แล้วสุดท้ายเนี่ย

พี่อีกคือหนูเอาความ
เป็น อาร์ แอนด์ บี เข้ามา มี

จุดที่ เฮ้ย มันใช่

ดูคนที่มี พรรษา
ดนตรีเยอะคนหนึ่งมา
โชว์ให้เราดู ขอบคุณค่ะ

ไปได้ ตอนนี้นะคะหนู

ค่ะรู้สึกว่าแบบ ใจ

มือเย็นมาก หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คะแนนจะถึงหรือไม่ถึง ไปลุ้นกัน
ผลงานของคุณในวันนี้คือ
ผ่านครับ

ดีด้วยนะครับผมผ่านด้วยคะแนน สิบหก คะแนนบวกจากกรรมการ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ครับ
รวมแล้ว สองร้อยเก้าสิบ คะแนน

ตอนนี้นะคะหนูรู้สึก ดีใจมากมาก
ตอนประกาศผลดีนะคะว่าหนูยังได้ยินอยู่
เพราะว่าหนูคิดว่าตอนนั้นหนูน่าจะลืมหายใจไปแล้วเพราะหนูลุ้นมาก
หนูอยากให้คนที่ชมหนูอยู่นะคะ เชียร์หนูเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
รอบหน้าท่านผู้ชมจะได้เห็นสิ่งที่ไม่คาดฝัน สิ่งที่ยิ่งใหญ่เวอร์วังอลังการมากเลยค่ะ
เอาละครับร้องข้ามรุ่น
ได้สาวน้อยมหัศจรรย์เข้ารอบไปตุนไว้อีกหนึ่ง
และตอนนี้กองทัพคนเก่งทุกเพศทุกวัย
ตบเท้าเข้ารอบกันอย่างเนืองแน่น

สัปดาห์หน้าโค้งสุดท้ายของรอบออดิชั่นยังคงเดือดต่อเนื่อง

คงทำเธอผิดหวัง โอ้เพราะจริงๆ
รุ่นใหม่ก็พร้อมบวก

ใจมันรับอีกไม่ไหว
เป็นคนที่ ทำให้ประทับใจคนแรกเลย

สัปดาห์หน้าห้ามพลาด